ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
บินมาสู่รัง เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณจันเพ็ญ ร้องได้
ร้อง ได้ได้ เธอร้องได้เลยเธอ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ขอบคุณพี่พี่ๆทางนะคะ ขอบคุณ

ไม่มีอะไรมาทำให้ได้

ครับ ครับร้องได้แบบนี้นะครับรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งหมื่น ตอนนี้ได้หมื่นนึงแล้วอะหนูนึกแบบ นึกว่าแกเข้าใจว่าแกได้ล้านหนึ่งแล้วตอนนี้
อาจจะเป็นเงินแสนก็ได้เพราะคุณคิดดูแค่นมคกขาย
เนี่ย ฝาแล้วเท่าไหร่ขายยังไงฮะ นี่แหละค่ะ
กล่องละยี่สิบไหมพี่จันเพลแปดคู่ยี่สิบค่ะแปดคู่
ยี่สิบวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ฮะ

ตอนนี้ได้แล้วเพราะความสามารถของคุณจันเพลเองล้วน

ซึ่งเป็นเพลงเก่งของคุณจันเพชร

วันนี้นะฮะก็ดีใจแทนครอบครัวของคุณจันเพ็ญด้วยคุณแม่นะ

เพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
มันมียากมันต้องมีง่าย

เพลงนี้มีเนื้อเพลงสับสนอะไร

เพลงนี้มันมีเพราะว่าเคยโดนหลอกก่อนที่จะมาเจอเขาเลยร้องเยอะ
มีประวัติชีวิต
ตอนนี้คุณจันเพลมีอยู่แล้วแน่นะครับหนึ่งหมื่นบาท
แน่อยู่ในกระเป๋าถ้าเลือกที่จะหยุดไม่สู้ต่อ
รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน แต่ถ้าสู้ต่อเพื่อจะรับสองหมื่น
ถ้าร้องได้รับสองหมื่นแต่ถ้าเกิดร้องผิดเพลงนี้พลาดขึ้นมา
หนึ่งหมื่นที่เหลืออยู่จะเหลือครึ่งเดียวจะเหลือห้า
พันบาท เพราะฉะนั้นพี่จันเพลต้องมีสมาธิดี มีสมาธิดีๆตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว
เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะเป๊กอยากให้พี่จันเพลอย่าเสียดายตัวช่วย
ให้ใช้ตัวช่วยซะถ้ารู้สึกไม่โอเคคือตื่นเต้นแล้วไม่สามารถควบคุมอาการตื่นเต้นได้
แนะนำให้ใช้ตัวช่วยนะคะคุณพี่ ตอบผมมาเลยครับฟังอินโทรไปแล้ว
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทคุณจันเพล จะสู้หรือจะหยุดครับ
ถ้าหยุดรับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน ถ้าสู้ มีตัวช่วยเหลืออีกสองตัว แม่บอกสู้
คุณจันเพ็ญครับ ตอบว่า สู้ค่ะสู้ค่ะ สู้ครับ
สู้ชีวิตสู้เพื่อจะเอาสองหมื่นสู้เพื่อที่จะไปให้ถึงล้านให้ได้
หนูชอบการที่เขาตอบคุณป่ามากว่าคุณป่า
ถามว่ายังไงแล้วเขาแบบฮึดพลังที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็สู้ค่ะ
คือคนที่พร้อมจะสู้จริงมันเท่อย่างนี้นี่เอง
เอาละครับตอนนี้คุณจันเพลเลือกที่จะสู้นะครับ
ทิ้งหนึ่งหมื่นบาทไว้จะคว้าสองหมื่น
ตัวช่วยครับยังเหลืออยู่อีกสองตัว
คุณจันเพลจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบว่า ใช้ดีกว่า
ลังเลอยู่นานเลยอะ ถูก

เพราะถ้าเกิดว่าเรามั่นใจไหมเพลงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้
เกิดถ้ามันพลาดขึ้นมาอะ

แผ่นที่หกอยากได้อะไรมากที่สุด ก็ยังขอข้ามนะเพลงนี้ ข้ามค่ะ
จันเพลเอาจริงเพลงนี้พี่ร้องได้บ้างไหม

ร้องได้บ้างนี่ท่อนไหนมั่งไหนลองเล่าให้หนูฟัง
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
ท่อนนี้ใครก็ร้องได้แน่นอนไม่มีไม่มีผิดพลาด

ท่อนต่อจากนี้คือท่อนสองของสูงค่าอะท่อนนี้ครับ
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิด
ดดู น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
อ่าโอ้นี่ก็เกือบจบเพลงแล้วนะ
เอาละครับฟังไปแล้วตัวช่วยของเราจากอีซูซูดีแม็กซ์บลูพาวเวอร์
นวัตกรรมเปลี่ยนโลกจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้หรอกค่ะ ไม่ใช้นะครับ เป็นอันว่าขอใช้แค่นี้นะ เอาละครับ
ตอนนี้ต้องร้องแล้ว ห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
กว่าดนตรีจะจบดนตรีอาจจะจบท่อนไหนก็ได้เราไม่รู้
หรืออาจจะยาวจนจบเพลงก็ได้ สามีก่อนภรรยาจะทำการขับร้องนั้น
สามีมีอะไรจะกล่าวกับภรรยาบ้างไหมคะ ต่อหน้าบาทหลวงเชิญได้เลยค่ะ
วยพรไหม อวยพรหน่อยไหมครับ สู้ สู้ อันเนี้ยหนูบอกเลยนะคะเพลงเนี้ย
มีทั้งอาจจะอยู่หรืออาจจะไปนะหนูไม่รู้นะคะหนูเป็นห่วงพี่จันเพลเหลือเกิน
แม่เป็นพระในบ้านที่ดีที่สุดของลูกอวยพรให้ลูกนะแม่นะ
ขอให้ลูกสู้สู้สู้ขอให้ร้องให้ได้ขอให้ร้องให้ได้ขอให้ร้องให้ได้
หนูให้พี่ไปกอดแม่ทีนึงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของพี่เองพี่ มา ขอบคุณมากค่ะ
ต้องเอากำลังใจเยอะเลยอะเพื่อการฮึกเหิมนะพี่นะ
ขอให้ชัยชนะกลับบ้านนะลูก ขอบคุณมาก
เป็นภาพอันน่าประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงนี้
อย่างที่ตกลงกันไว้ถ้าทำได้สองหมื่น

ยังเหลือครึ่งหนึ่งคือห้าพันบาท
แต่ถ้าได้นี่มีสิทธิ์ยาวไปอีก

พูดให้หนูฟังค่ะว่าพี่ต้องทำได้
เพนต้องทำให้ได้นะเว้ยทำให้ได้

เอาละครับ
มาถึงเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มา
ขอให้โชคดีค่ะพี่โชคดีค่ะมีสมาธิ

น้ำคำหวานที่ลิ้นลอดใจ เขา หลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวกระปองเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร เพลงนี้มันมีแค่สี่ท่อนเองนะท่อนแรกนะฮะคุณจันเพญร้องให้ฟังไปแล้วท่อนที่สองฟังไปแล้วมันเหลืออีกแค่สองท่อนหลังเท่านั้นเอง ครับ ขอบคุณที่มีแค่สี่ท่อน ถ้ามีมากกว่านี้อาจตายได้
คุณจันเพลคุณร้องไปแล้วคุณมั่นใจไหมครับ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ทำไมอะทำไมอะไหน แต่ผมร้อง
ก่อนเฉลยอะตอนนี้ใจคอไม่ดีเลยอะ
เชิญคุณสามีขึ้นมาได้ไหมคะ คุณสามี มาบนนี้มา มามามามา ได้ครับ เชิญครับ ให้ให้กอดแล้วก็จับมือกันระหว่างเฉลยนะคะ

ถ้าสำเร็จเพลงนี้สองหมื่นบาทเลยนะครับ

หมื่นบาทคุณจันเพ็ญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
พุทโธร้องได้ธัมโมร้องได้ พุทโธร้องได้ พุทโธร้องได้ธัมโมร้องได้ สังโฆร้องได้ พุทโธร้องได้ธัมโมร้องได้ สังโฆร้องได้ พุทโธร้องได้
เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
คุณจันเพ็ญร้อง
ร้อง ได้
ล้าน